หัวร้อนเหลือเกินนะฮะ อืมหัวร้อนใจร้อนด้วยค่ะ ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบในคลิปที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ดู ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับคนขับเบนซ์โอ้ย
คนขับเบนส์นะเอารองเท้าไปฟาดหัว น้องวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาหมวกกันน็อกฟาดซ้ำครับ
ขู่จะยิงทิ้งด้วยดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยแม่ของน้องคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เพราะว่ามีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้
คืออยู่ฝั่งตรงข้ามของไฟแดงเนี่ยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
ตอนประมาณบ่ายสามโมงก็เนี่ยพอมารถติดไฟแดงเสร็จแล้ว
มันกลายเป็นว่าคนขับเบนส์ลงมาทำร้าย
แล้วแม่เขาเลยโพสต์บอกว่าใครมีกล้องติดหน้ารถที่จอดติดไฟแดง
สามารถเห็นป้ายทะเบียนชัดเนี่ยส่งคลิปมาให้หน่อย
อยากให้ผู้ชายที่ขับเบนส์ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำกับเด็ก
ส่วนตัวลูกของคุณแม่เนี่ยก็พร้อมจะขอโทษนะ
สิ่งที่คนขับเบ้นทำเนี่ยมันเกินไปแล้วตอนนี้ลูกชายก็ได้รับบาดเจ็บที่หน้า
แล้วที่หัวรวมถึงโดนเอาปืนขู่ว่าจะยิงด้วย
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ลงไปจุดที่เกิดเหตุเลยคุณผู้ชม
บริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองบางขวัญตัดเข้าถนนสุวินทวงศ์สามแยกสตาร์ไลท์
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า จุดตรงนี้ค่ะ
อยู่ห่างจากป้อมตำรวจสายตรวจสักประมาณห้าสิบเมตรได้
แล้วคนเจ็บเนี่ยนะน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขอเรียกว่าน้องเอละกันค่ะอายุสิบเก้าปี
ก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตัวน้องเอเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับกรุงเทพ
น้องเอเขาเพิ่งกลับบ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.
ตอนที่น้องเอขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ในเลนซ้ายนะ
ก็ขี่มาเกือบครึ่งทางแล้วปรากฏว่ารถเบนส์คันนี้ค่ะ
แซงซ้าย ซึ่งตอนนั้นน้องเอก็งงอะ ครับ
เอาก็เนี่ยผมก็อยู่เลนซ้ายแล้วแล้วจะมาแซงซ้ายทำไมอีก
ทีนี้ รถน้องเอเกือบจะล้มตอนนั้นน้องเอโมโหสิ
เลยขี่ตามรถเบนท์แล้วชูนิ้วกลางให้รถเบนซ์ ครับ
ทีนี้พอติดไฟแดงเนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นคลิปแบบที่คุณผู้ชมเห็น
คนขับเบ้นลงมาแล้วก็มาทำร้ายทำร้ายเสร็จก็ขับเบ้นหนีไป
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกธนาเทพตูพาณิชย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์
คือฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะมาแจ้งความดำเนินคดี
เบื้องต้นก็ให้ชุดสืบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาก็ฝากให้คนเจ็บเนี่ยมาแจ้งความนักข่าวของเราก็ไปตามความคืบหน้ามา
ปรากฏว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้ตัวน้องเอเนี่ยเขาจะไปแจ้งความ
คือเขาบอกว่าเมื่อวานที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ย
คือโดนทำร้ายจนน้องเขารู้สึกว่าปวดหัวเนี่ยค่ะเดี๋ยวบ่ายวันนี้
จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับเบนส์นะคะ ครับ